ฮะนี่ครั้งนี้ถือว่าหนักนะฮะท่านผู้ชมครับ
นครสวรรค์นะครับมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่ารอดตายอย่างหุดหวิด
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ดีๆเนี่ยเขาถือปืนมาแล้วก็ยิงใส่เพื่อนบ้านนะตอน นั้นเขากำลังถอยรถเข้าบ้านอยู่ขับรถเข้าบ้านนะครับกระสุนเนี่ย ฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องมากันเยอะเลยต้องระวังด้วยฮะเพราะว่าเขามีปืน

นี่ฮะ ช่วงบ่ายวันนี้ครับสพนปริงที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
ได้รับแจ้งเหตุก็เลยมารองับเหตุนะฮะว่ามีคนคุ้มคลั่ง ถือปืนไปไล่ยิงใส่ชาวบ้าน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านที่เป็นบ้านพักในตะบนนครสวรรค์
ออกอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ คนที่ก่อเหตุแล้วก็ถูกคุมตัวได้นี่
ครับทุกผู้ชมครับชื่อว่านายสมชายหรือว่าในหมึกอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตอนที่เขาเอารถเนี่ยมาจอดแถวข้างบ้านกระสุนเนี่ยทะลุกระจก เฉียวหน้าเขาไปนิดเดียวนี่ฮะ
เขาบอกเข้าตรงนี้เลยเฉียวหน้าผมไปนิดเดียว นะ รอดตายหวุดหวิดพอยิงผมเสร็จปุ๊บ
หมึกเนี่ยวิ่งหนีเข้าบ้านตัวเองในปืนก็ยังถือปืนอยู่นะครับ
ต้องให้ตำรวจมาช่วยนะฮะในการที่จะเข้ามาจับตัวไปนะครับ
ใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่สามชั่วโมงกว่า จากบ่ายโมงครึ่งเนี่ยบุกเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัวได้เนี่ยประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คือนายสมชายหรือว่าในหมึกยังให้การแบบไม่รู้เรื่องนะฮะ พูดจาวกวกวนนะเขาอ้างว่า
เขารู้จักกับราชการระดับสูงหลายคน ตำรวจบอกไม่เป็นไรหรอกรู้จักใครก็ไม่เป็นไร
แต่คุณไปยิงเขาทำไมนะก็พูดจาจับใจความไม่ได้เหมือนเดิม
เพื่อนบ้านยืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับในหมึกเลยนะครับ
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยขับรถมาเพื่อจะจอดข้างบ้าน
ก็เห็นในหมึกอยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้ามนั่นแหละเยื้องกันไม่ถึงยี่สิบเมตร
เดินถือปืนออกมาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
เพราะว่าทุกคนแถวนี้รู้ว่าในหมึกเนี่ยไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย
ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยจังหวะจอดรถเสร็จกำลังก้มจะปิดเครื่องเสียง
หมึกยิงปืนใส่รถเขานัดหนึ่งปุ้งเข้ามา
โชคดีที่ก้มฮะจะปิดเครื่องเสียงกระสุนเฉียวหน้าไปเลยครับ

หมึกยิงเขาเสร็จวิ่งหนีกลับเข้าบ้านตัวเองแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัด
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุ
แกก็พูดจาลักษณะวกวนอย่างนี้ครับไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่

จะมีอากงอาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะเป็นญาติเป็นพี่น้องอะไรยังไงต้องดูแลนะ

คุณต้องดูแลไม่งั้นมันจะมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ
เรื่องการปล่อยประละเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องเอาไปเข้าสู่กระบวนการต่างตามขั้นตอนกันต่อไป